อยู่ถูกมือถือระเบิดใส่หน้าแล้วเธอเสียชีวิตเลย
คนบอกเฮ้ยแล้วต่อไปนี้จะกล้าถือมือถือยังไงอะ

ตำรวจสภศรีขอรภูมินะคะได้รับแจ้งเหตุค่ะ
เป็นโทรศัพท์มือถือระเบิดใส่คน

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์
ทีนี้พอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็เจอกลุ่มเพื่อนคนเจ็บอะ
นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วสุดท้ายเธอก็เสียชีวิตค่ะ
แต่ทีนี้ตำรวจก็สงสัยเหมือนพี่อุ๋ยแหละว่า
ฮะ มือถือมันระเบิดได้ยังไงอะมันระเบิดใส่หน้าจริงเหรอ
ก็ต้องส่งศพพิสูจน์ไปตรวจชนะสูตรตามขั้นตอน
ปรากฏว่าพอไปชนะสูตรดูแล้วอ้าวที่ขมับซ้ายมีรอยแผลเป็นรอยลูกปืน
ขนาดจุดสามแปดมมอยู่ทะลุไปฝั่งสมองด้านขวา
แบบนี้ไม่ใช่มือถือระเบิดแล้วล่ะอันนี้คือโดนยิงเข้าขมับเลยนะคะ
เราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เลยค่ะที่บ้านก็ยังมีร่องรอยของคราบเลือดอยู่เลย
คุยกับเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นยายของ หลานที่เป็นเพื่อนกันกับคนตายค่ะ
คือยายบอกว่าตีสองของวันที่สิบเมษายนได้ยินเสียงตู้ม
เหมือนเสียงระเบิดดังสนั่นอยู่นอกบ้านพอออกมาดูเนี่ย
โทรศัพท์วางอยู่บนแคร่ก็เข้าใจว่าเสียงโทรศัพท์ระเบิด
แล้วก็เห็นหลานชายจับร่างผู้หญิงขึ้นมาแล้วมีเลือดไหลออกมาจากหัวเยอะมาก
แล้วเพื่อนผู้ชายในกลุ่มก็พยายามปั๊มหัวใจนำตัวส่งโรงพยาบาล
ยายก็เล่าบอกหลานกับกลุ่มเพื่อนก็ชอบมานั่งจับกลุ่มกินน้ำกระท่อมกันเป็นประจำ
ส่วนเหตุการณ์ดังกล่าวยายบอกสงสัยหลานยายนี่แหละจะทำปืนลั่นใส่เขา
ออกมาดู ก็เห็นแต่ ผู้หญิงมันแต่ก่อนมันนั่งอยู่ใช่ไหมพอดีมันก็ล้มลงล้มลงเอ็นลงเอ็นลงอะไรเป๊กเป็นไรเป๊กอยากจะว่างี้ นอนลงแบบนี้มันก็เลยเรียกรถพยาบาลมันบอกเพื่อนโทร เพื่อนมันก็ไม่โทรมันโทรเองเลยนะโทรเองมาเลยอะ มันก็โทรก็ไม่มาสักที ค่ะค่ะ
แล้วก็มันเอ็นลงลงกับกอดไว้ปั้มหัวใจครั้งแรกมันปั้มนะ

อุ้มขึ้นลงรถไปเลยไปโรงพยาบาล

สรุปแล้วน่ะมือถือมันไม่ได้ระเบิดแล้วทำให้คนตายขนาดนี้หรอกลูกปืนอะเข้าขมับซ้าย

เราได้วงจรปิดเส้นทางที่คนก่อเหตุพาร่างของน้องที่เสียชีวิต

คือขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยความเร็วเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปที่งานศพของน้องที่เสียชีวิตนะคะจัดขึ้นที่บ้าน
คือคุณพ่อของน้องเล่าเลยว่า

คิดเลยว่าลูกสาวจะต้องมาจบชีวิตแบบนี้
ลูกสาวเพิ่งจะเรียนจบชั้นมหกยังไม่ได้รับวุฒิเลย
อยากขอความเป็นธรรมให้ลูกสาวพ่อด้วย
มันยังไม่กระจ่าง แล้วคุณพ่อเชื่อไหมครับว่าเป็นอุบัติเหตุในการอ่าโฉบ
ปืนแล้วก็ลั่นใส่หัวลูกสาวเราฮะตรงขมับ ยังยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับ ครับยังยังแบบ ห้าสิบห้าสิบอยู่ ทีมข่าวไปที่สภ.ศรีขอรภูมินะคะ
ติดตามความคืบหน้าคดีความ
ก็ได้รับการเปิดเผยจากผู้กำกับบอกว่าหลังจากที่ได้

เป็นกระสุนปืนนะคะพอสอบสวนคนก่อเหตุก็ยอมรับอะค่ะว่าทำปืนลั่นใส่ขมับ เพื่อนสาวจริงๆ

ต้องแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะนะคะ
คนก่อเหตุเนี่ยอายุสิบหกปีก็นำตัวฝากขังที่ศาลเยาวชนดำเนินคดีแล้วค่ะ